มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เหตุการณ์เนี้ยมีผู้เสียชีวิตไปสองศพค่ะนะครับมีหนุ่ม
วัยยี่สิบแปดปีคนหนึ่งบุกเข้าไปในห้องพักของผู้ชายวัยห้าสิบเจ็ด
อ่าซึ่งเขาก็มีภรรยาอายุห้าสิบผู้ชายคนนี้
ไปแอบชอบภรรยาของชายวัยห้าสิบเจ็ดอ่ารักข้ามรุ่นค่ะ
ไปชอบสาวรุ่นพี่แต่เขามีสามีแล้วอืม
ก่อนหน้านี้เคยอยู่หอพักหอเดียวกัน ก็มีปัญหากัน ค่ะ
พอจับได้ว่ามาแอบชอบมีอะไรเขาก็ไปฟ้องเจ้าของเจ้าของหอถูกไล่ออกไป
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแอบบุกเข้ามาในห้องเขา
ไม่รู้ว่าตั้งใจมาทำอะไรนะเอาเป็นว่าพอเจ้าของห้องเขาไปเจอถูกแทง
เจ้าของห้องก็เลยแย่งมีดมาแทงกลับ คือแทงกันไปแทงกันมาเลยทีนี้
ตายทั้งคู่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
อ่าแล้วตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะฮะอ่าว่าสักเวลาประมาณอ่า
โมงเช้าที่ผ่านมานะครับมีเหตุแทงกันเสียชีวิต
ในห้องพักของหอพักแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ที่ถนนมรกฏ
ซอยสี่ตะบนช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยพบผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกัน
ศพแรก อยู่ในห้องนะฮะ ถูกแทงเสียชีวิต
อยู่ในห้องน้ำของห้องพัก ชื่อว่านายสำรวยสุบสูบจุ้ย
อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ เป็นชาวพิศนุโลกนะ
ถูกแทงเข้าที่บริเวณช่วงอกด้านบนสี่แผลด้วยกัน
ส่วนอีกศพหนึ่งนะครับไปเสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถ ของโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ด้านข้างของหอพักห่างจากจุดที่พบศพแรกประมาณห้าสิบเมตร ศพนี้ผู้ที่เสียชีวิต
ชื่อนายบรรพฤษพิมพาลัยอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
เป็นชาวนครพนมนะฮะก็มีบาดแผลถูกแทงที่ราวนมด้านซ้าย
สามแผลแล้วใกล้ใกล้ศพมีมีดพับปลายแหลม
หนึ่งเล่มมีกระบองเหล็กด้วยนะฮะอ่าก็ตรวจสอบโดยรอบที่เกิดเหตุแล้ว
ปรากฏว่ามันมีคราบเลือดนู่นนะฮะตั้งแต่ห้องพักที่ศพแรก
ที่นายสำรวยเสียชีวิตอยู่เนี่ยยาวมาถึงตรงจุดที่พบศพของนายบรรพฤษ
ที่ลานจอดรถของโรงแรมที่อยู่ใกล้ใกล้กับหอพักนะครับ โดยจากการสอบถาม
ก็ทำให้ทราบว่า นายสำรวยผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในห้องพักที่หอพักแห่งนี้
ส่วนนายบรรพฤษที่เสียชีวิตอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่บุกเข้ามาก่อน
บุกเข้ามาในห้องของเขานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคย
มาแอบชอบภรรยาวัยห้าสิบปีของนายสำรวยผู้ตายที่อยู่ในห้องอยู่นะครับ
พอนายสำรวยเขารู้เขาก็ไปแจ้งเจ้าของหอนะฮะเพราะว่านายบรรพฤษเนี่ย
ก็พักอยู่ในหอเดียวกันแต่คนละห้อง จนกระทั่งเจ้าของหอเนี่ยเขาให้ออกไป
ไม่อยากให้มีปัญหาภายในหอเกิดขึ้น คือมันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนอะนะ
ก็ไม่รู้จะกี่เศร้าอะไรยังไงเพราะว่าฝ่ายของภรรยาผู้ตายเขายังไม่ได้ให้ข้อมูล
เอาเป็นว่านายบรรพฤษเนี่ยอายุยี่สิบแปดที่บุกเข้ามาเนี่ย
ชอบภรรยาของผู้ตายที่อยู่ในห้องที่เป็นเจ้าของห้อง
ถูกเจ้าของหอเขาให้ออกไปเพราะไม่อยากมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้เมื่อเช้ามืดวันนี้ประมาณตีห้าแอบย่องเข้ามาที่ห้อง

แล้ว ผู้ตายที่เป็นเจ้าของห้องที่ถูกแทงตายเนี่ยเขาตื่นมาเจอพอดี
เนี่ยฮะจากคำบอกเล่าของผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับที่อยู่ในระแวกบอกว่า
นายบรรพฤษผู้ก่อเหตุแอบมาที่หอพักตอนตีห้า
เข้ามาที่ห้องพักของนายสำรวยกับภรรยาที่นายบรรพฤษเนี่ยไปแอบชอบภรรยาเขาอยู่
นายบรรพฤษปีนกำแพงแอบมาทางด้านหลังของหอพักแล้วใช้ลูกกุญแจที่เตรียมมา
ไขไปที่แม่กุญแจที่ล็อกกรงเหล็กด้านหลังห้องเอาไว้หอพักมันจะมีกรงเหล็ก
บางทีมันก็เปิดได้พอเปิดได้ก็ปีนเข้ามานะปีนเข้ามาแล้วก็เข้าไปในห้อง
พอเข้ามาในห้องไปแอบอยู่ในห้องน้ำ คือไม่รู้ว่าเป้าประสงค์ต้องการอะไรแหละ
แต่ไปแอบอยู่ในห้องน้ำค่ะนายสำรวยตื่นมาจะเข้าห้องน้ำตอนตีห้า
เปิดประตูห้องน้ำเจอนายบรรพฤษพอดี ก็เลยเกิดการต่อสู้กัน นี่
บรรพฤษเนี่ยเอามีดมาด้วย แทงนายสำรวยไปก่อนเลยที่ตรงหน้าอกเลยนะฮะ ค่ะ
แผลแต่นายสำรวยสู้นะฮะแย่งมีดจากนายบรรพฤษมาได้แทงคืนไปใต้ราวนมซ้ายสามแผล
นายบรรพฤษเองก็เจ็บนะครับ ระหว่างที่กำลังแทงกันอยู่เนี่ยนะฮะต่อสู้กันอยู่
คนที่อยู่ในห้อง ได้ยินเสียงนะลูกชายของนายสำรวยก็ได้ยินเสียงนะครับ
วิ่งมาดูแล้วพยายามช่วยกันจับตัวนายบรรพฤษแต่นายบรรพฤษอาศัยช่วงชุลมุน
วิ่งหนีปีนลูกกรงหลังห้องออกไปทางเดิมนั่นแหละที่เข้ามาแล้วปีนกำแพงหลบหนีไปนะครับ
ทีนี้คนที่อยู่ในห้องเขาก็ต้องไปดูนายสำรวยก่อนไงเพราะถูกแทงเจ็บหนักอยู่เหมือนกัน
ปรากฏว่านายสำรวยเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องส่วนนายบรรพฤษที่ปีนหนีไปอะก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถของโรงแรมข้างหอพัก

นั่นน่ะดิไม่ใช่ถ้าพี่ชายผมไม่ลืมแบบดึงลูกออก
ว่ามันเอามาเองสองกรณีเนี่ยครับ
นี้เป็นน้องชายของนายสำรวยนะคะทีนี้ไปฟังฝั่งภรรยากันบ้างนางกาหลงสุขจุ้ย
ภรรยาของนายสำรวยเนี่ยเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่า
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนอนอยู่ในห้องค่ะ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงสามีร้องดังมาจากในห้องน้ำ
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลูกชายวิ่งมาบอกว่า
พ่อทะเลาะกับใครก็ไม่รู้อยู่ในห้องน้ำ
เธอก็เลยลุกขึ้นเด้งจากเตียงเลยแล้วก็รีบวิ่งไปที่ห้องน้ำ

แต่ระหว่างที่วิ่งไปที่ห้องน้ำแล้วเปิดประตูห้องน้ำไปช่วยเนี่ยค่ะ
้มลงไปที่พื้นเห็นเลือดเต็มไปหมดเลย
ตัดสินใจว่าแจ้งกู้ภัยดีกว่าให้มาช่วยเหลือ
ซึ่งระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงเนี่ยนะคะ
นายสำรวยก็เสียชีวิตก่อนเพราะว่าเสียเลือดมาก
โดยยืนยันนะคะว่านายสำรวยเองไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเลย

ที่ผ่านมานายสำรวยก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี

ได้ยินเสียงทะเลาะกันไหม หนูไม่ได้ยินอะไรเลยทุกอย่างเลยได้ยินเสียงแกร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วหนูก็วิ่งไปแค่นี้แหละแค่นี้เราก็วิ่งวิ่งหาแกไปแกอยู่ที่ไหน ไปเปิดดูอยู่ในห้องน้ำเขาได้เรียกเขาแล้วอยู่ในห้องน้ำนะหนูก็ไม่รู้ลูกชายบอกได้กินได้กินบุหรี่นะแม่เราก็ตามเรียกรถเนี่ยพอแกแกเปิดประตูดูแล้วเห็นเลือดเราก็เรียกรถพยาบาลเนาะเอาโทรศัพท์เรียกรถพยาบาลเราวิ่งให้คนอื่นเขาโทรด้วยเราก็โทรด้วย
ครับ เคยอยู่กับพี่ เคยเคยไปอยู่แล้วเคย
ด้วยใช่ไหม อ๋ออยู่หอเดียวกัน ไม่ไม่ได้อยู่ ไม่เขาเคยอยู่

ชอบพี่อย่างนี้ใช่ไหม คือภรรยาพูด
ห้องเนี่ยบอกว่า บรรพฤษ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
อย่างละเอียดเพื่อสรุปคดีกันต่อไปนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น